คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
ช่อกงประชาชนหลักพันล้านบาทนะคะ
วันนี้นายประสิทธิ์เจียวกกไปพร้อมกับทนายความ
ไปมอบตัวที่กองปราบค่ะซึ่งนายประสิทธิ์นั้นเป็นผู้ต้องหานะคะ
ตามหมายจับนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า
ตำรวจบอกว่าเหมือนกับเป็นหัวหน้าขบวนการในการช่อกงประชาชนด้วย

ผู้สื่อข่าวบอกว่าคือสีหน้านิ่งเรียบเฉยไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลอะไร
นายประสิทธิ์พยายามจะบอกว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้ง
ที่ไปพบตำรวจวันนี้เอาหลักฐานไปเพื่อที่จะไปสู้คดีนะคะ
นี่ค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาช่อกงประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
มีผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนนะคะสำหรับคดีนี้
จับไปได้ก่อนหน้านี้คือสี่เหลืออีกสอง
นายประสิทธิ์เป็นหนึ่งในสองแล้ววันนี้ก็ไปมอบตัว
ตำรวจจับไปแล้วสี่คนคือใครบ้าง
ขอย้ำอีกทีนะคะพันโทแพทย์หญิงอำราพรวิเศษสุขค่ะ
อายุสามสิบสี่แพทย์โรงพยาบาลในจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประธานโครงการเที่ยวเพื่อชาตินางสาวนัทวันอุตมะปรากรม
อายุ๓๓นางสาวสิริมานวรัฐอายุ๓๗
นายกิติวัฒน์อ่วมอารีอายุสี่สิบแล้ววันนี้นายประสิทธิ์เจียวกกมอบตัว
ทีนี้เหลือคนเดียวค่ะนายกิติศักดิ์เย็นนานนท์อายุห้าสิบ
รองประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือยังไม่มามอบตัวนะคะ
ถูกออกหมายจับอยู่นะคะคนนี้ นายประสิทธิ์บอกว่า
วันนี้ที่ไปมอบตัวเนี่ยค่ะคือเตรียมหลักฐานไป
เอาข้อเท็จจริงไปเพื่อไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบราม มั่นใจว่าจะต่อสู้คดีตามกฎหมาย
บอกว่าตัวเองโดนกลั่นแกล้งนะคะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีคดีความที่ตัวเองตกเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ที่โดนพนักงานในบริษัทโกงเงินเหมือนกันเป็นร้อยกว่าล้านอะ
ซึ่งประเด็นนี้ก็มีหลักฐานแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ช่วงนี้ติดปัญหาโควิด สิบเก้า มันก็เลยส่งผลกระทบกับธุรกิจ
มาพบตำรวจวันนี้เพื่อที่จะมายืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์
แล้วก็จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
สู้คดีเลยเพราะว่าสิ่งที่พูดไปในอดีตนะก็คือข้อได้จริงครับ
แล้วก็ในปัจจุบันที่โลกโซเชียล หรือฝั่งที่ทำลายนะครับผม
ความน่าเชื่อถือเขาก็ได้พูดไปเยอะแล้ว คุณประสิทธิ์คิดว่าเรา
โดนกันแกล้งนี้จากอะไรยังไงครับหนึ่งนะครับผมแน่นอนเลย
พนักงานโกงโดยเรามีหลักฐานใบแจ้งความดำเนินคดี
อันนี้หนึ่งนะโควิดมาสามรอบธุรกิจใครอยู่ได้ก็สุดเจ๋ง
อันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะผมว่าอย่าเอาเรื่องการเมือง
เกี่ยวดีกว่านะไม่มีแบงค์ไหนในโลกหรอกครับ
เขาถอนหมดแล้วจะอยู่ได้นะฮะ ผมประคับประคองตั้งแต่โควิดครั้งที่หนึ่ง
จนครั้งที่สองครั้งที่สาม แต่ผมเชื่อในอุดมการ
คุกอาจจะขักขังเราได้แต่ขักขังอุดมการไม่ได้
ผมทำเพื่อชุมชนสาหกิจเข้าไปดูหน่อยนะ
ทั่วประเทศคืนคุณแผ่นดินมาก่อนการระดมทุนเพื่อธุรกิจอีก
คนที่ศรัทธาผม คนที่เชื่อในอุดมการผม
ผมเชื่อว่าฟ้าดินรับรู้ทุกอย่างรับรู้
วันนี้ผมมาเพื่อพิสูจน์ จำไว้เลยเราคือคนไทย
สิ่งใดก็ตามหากผมผิดผมก็รับโทษ
กฎหมายมีอยู่สามเรื่องกฎหมาย
ข้อเท็จจริงและเจตนา
นี่นะคะคือวันนี้ค่ะพลตำรวจรี
สุวัสดิ์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบราม
เน้นสอบประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมความผิด
ตามที่พบพยานหลักฐานและแจ้งข้อกล่าวหา
ฐานร่วมกันช่อกงประชาชนซึ่งก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วยค่ะ
ครับตำรวจก็นำเอกสารแฟ้มหลักฐานคดีเยอะเลยนะคะ
คือใส่ท้ายรถกระบะสองคันรถนะคะคุณผู้ชม
ก็มอบให้กับตำรวจปอศนำไปพิจารณา

นี่ค่ะหลักฐานเพียบเลยค่ะครับ
คือวันนี้นายประสิทธิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
แต่การสอบสวนมันยังไม่เสร็จนะคะคุณผู้ชมก็เลยต้องควบคุมตัวนายประสิทธิ์
เอาไว้ก่อนเตรียมนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อในวันพรุ่งนี้
ส่วนกลุ่มที่ร่วมลงทุนกับนายประสิทธิ์มากันเป็นแบบหลายสิบคนนะคะ
คือก็มีทั้งกลุ่มที่ยังเชื่อมั่นศรัทธา แล้วก็มีกลุ่มที่ถูกหลอกจนหมดศรัทธา
คนที่ถูกหลอกก็โอ้โหเขาก็ต้องระเบิดอารมณ์ออกมานะคะ
เพราะว่าเขาสูญเงินเนี่ยเป็นหลักล้านกันทั้งนั้นก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
คนที่เป็นผู้เสียหายแล้วโดนหลอกเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาโดนนายประสิทธิ์หลอกจริงๆต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อร่วมลงทุนตอนแรกได้ผลตอบแทนดีระยะหลังๆไม่เคยได้กำไรอีกเลยพอขอถอนเงินคืนก็ถูกบ่ายเบี่ยงยืนยันว่าจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าตัวเขาเองเขามีหลักฐานครบทุกอย่างค่ะ ครับ
โกงจริงอะเนี่ยดูในหลักฐานมันมีหลักฐานมาโชว์ไหมล่ะเนี่ยหลักฐานเปิดดูได้เนี่ยของจริงหมดเลย
จะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโกงจริงของจริง จะไปเชียร์เขาได้ยังไง จะไปเชียร์ได้ยังไงอะของจริงโกงจริงอะ เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่างนั้นอย่างนี้ จะ

ยื่นอยู่ที่ปอศแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งค่ะคือฝั่งที่เขายังสนับสนุนเชื่อมั่นในตัวนายประสิทธิ์นะคะ
เขาก็พยายามจะบอกว่านายประสิทธิ์ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้โกง
นี่นะคะเขาก็บอกว่าคือปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนี้เอง
เพราะว่าบริษัทมันหยุดชะงักไป
คนไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วย
ก็มีมุมของคนที่เขาบอกว่าเขายังเชื่อมั่นในตัวนายประสิทธิ์อะค่ะ แล้วใครจะช่วยเหลือล่ะคะน้อง ใน
คลิปวิดีโอท่านบอกเลยแม้แต่ขายสินทรัพย์ท่านก็ต้องทำเพราะถ้าขายมีข่าวใครจะซื้อท่านล่ะคะ มันก็ไม่มีใครซื้อค่ะ ตอนณตอนนี้กลุ่มเรายังเชื่อมั่นคุณประสิทธิ์ ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้เงินตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราค่ะยี่สิบสองมกรา พี่พี่เป็นหนี้บัตรหกแสนค่ะเตรียมตัวขายรถเรียบร้อยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อย
มันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่มันมันสะดุดตอนนี้เหตุการณ์มันเหมือนกับ
พูดง่ายเหมือนกับคนป่วยอะคนป่วยที่
ไม่สบายไม่ใช่ปวดหัวตัวร้อนแล้ววันสองวันแล้วจะหาย

ให้อวยพรสวดมนต์ทุกอย่างขอให้ท่าน
ทุกคนพร้อมค่ะพร้อมที่จะให้กำลังใจท่าน
เพราะว่าเชื่อแน่ว่าท่านไม่ใช่เป็นคนเป็นคนหลอกลวง
เป็นสิบแปดมงกุฎแน่นอนไม่ใช่ค่ะ
ที่หน้ากองปราบวันนี้นะฮะค่ะซึ่งนายประสิทธิ์เขามามอบตัวเขายืน
กลั่นแกล้งเขาก็ถูกโกงจากลูกน้องในบริษัทเป็นร้อยกว่าร้านเหมือนกัน
ทุกผู้ชมครับวันนี้มีนายแทนคุณจิตอิสระนะฮะ

ตอนนี้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
วันนี้มาในฐานะตัวแทนผู้เสียหายกว่า สามสิบ ราย
ที่ถูกนายประสิทธิ์ชักชวนให้ร่วมลงทุนมาที่กองปราบ
ยื่นเอกสารหลักฐานทางคดีและร้องทุกข์

ให้ช่วยดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายประสิทธิ์
นายแทนคุณบอกว่ามีเหยื่อเป็นผู้สูงวัย
หลายคนถูกหลอกให้ลงทุนกับบริษัทในเครือของนายประสิทธิ์นะครับ
บางคนเนี่ยลงทุนไปกว่าแปดล้าน
บางคนใช้เงินเก็บทั้งชีวิต

บางคนถูกหลอกให้ทำข้อตกลงในการชดใช้เงินคืน
โดยการแบ่งชำระรายปี
แล้วยังอ้างว่าจะหาเงินให้เพิ่ม
ซึ่งตัวของนายแทนคุณบอกว่าเคยพบนายประสิทธิ์

เพราะมีพี่สาวที่เป็นเครือญาติตัวเองอยู่สามคน
ที่ลงทุนกับนายประสิทธิ์จนเสียหายไปสิบเจ็ดล้าน
คุณอี้แทนคุณยังบอกว่าตัวนายประสิทธิ์
ชอบสร้างภาพลักษณ์ลักษณะการทำดีเป็นคนเสียสละ
จนมีเหยื่อเป็นคนสูงวัยหลงเชื่อ
มีหลายคนเครียดถึงขั้นจะฆ่าตัวตาย
วันนี้จึงนำหลักฐานต่างอย่างเช่นสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีนายประสิทธิ์
โดยตรงเป็นล้านบาทนี่ก็มี

และอยากบอกหลายคนที่ยังไม่กล้ามาแจ้งความ

คนไปเยอะมาก ส่วนใหญ่นะครับที่ผมรู้จักและช่วยอยู่เนี่ยอายุเยอะๆทั้งนั้นนะครับมีคุณป้าคนหนึ่งก็เขียนเป็นลายมือแบบเนี้ยนะครับมอบอำนาจมาให้ช่วย เพราะนี่คือเงินเก็บทั้งชีวิตของเขานะครับ

ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนของผู้เสียหายประมาณสามสิบคน

ผมเนี่ยได้เห็นความทุกข์ทรมานแสนสาหัส
ของคนที่แทบจะเป็นบ้า
แล้วผมได้ยินว่าบางคนพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไป
กินยาฆ่าตัวตายเพราะเครียดเครียดมากนะครับ
แต่ว่าช่างใจว่าจะพูดออกมาอย่างไรนะครับ
หลอกลวงทุกประเด็นทุกกรณีไม่มีอยู่จริง

เราได้คุยกับผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งนะครับเขาสูญเงินหลักแสนไปถึงหลักล้านนะฮะ
แล้วก็พูดถึง กลงของนายประสิทธิ์ที่หลอกให้ตายใจเริ่มจากคนกลุ่มนี้เนี่ย
เป็นลูกค้าทัวร์ก่อนซื้อทัวร์ในราคาถูกลักษณะได้เที่ยวจริง
แต่พอกลับมาแล้วมีเซลล์ติดต่อกลับมาชวนไปงานเลี้ยงสมนาคุณลูกค้า
มีสิ่งของมอบให้มากมายหลายคนก็ไม่คิดอะไรก็ไปร่วมตามปกติ
พอไปแล้วเนี่ยมีกิจกรรมแจกสิ่งของเยอะแยะรวมถึงชวนซื้อคูปองชิงทอง
คูปองละ หนึ่งพัน บาท มีสิทธิ์ลุ้นทองหนึ่งสลึงถึงสามบาท
ซื้อหนึ่งพันนะมีสิทธิ์ลุ้นทองหนึ่งสลึงถึงสามบาทนะฮะแล้วแต่นะครับ
หลายคนก็ได้หมดได้ทองจากนั้นมีการชวนลงทุนออมทรัพย์กับสหกรออมทรัพย์
การค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสาน เริ่มลงทุนหนึ่งแสนบาท
ได้ผลตอบแทนร้อยละ สิบสอง
สิบห้านี่ลักษณะการชวนลงทุนไปแบบนี้
ซื้อทัวร์ไปซื้อตัวเครื่องบินไป
ไปหนึ่งปีเขาก็เรียกเรามา

อ่าแล้วก็ทีนี้ก็เสนอขายคูปอง
ขายคูปองทองจะได้ชิงโชคทองทุก

ตอนนั้นซื้อทัวร์ได้บินจริงไหม

ช่วงหลังเนี่ยเขาก็จะให้ลูกน้องเขาพวกเซลล์ มาชักชวนพวกเราผู้เสียหาย
ว่าให้มีการลงทุนใน สากร ใช่ไหมคะ
โดยเอาดอกเบี้ยผลประโยชน์ตอบแทนมาให้สูง
ก็จะมีการตอบแทนแต่ปรากฏว่าแรกก็ได้จริง
พอตั้งแต่มกรามาไม่ได้เลยค่ะ
แล้วขอถอนเงินทุกคนขอถอนเงินที่ว่าเราจะเอาเงินของเราคืนมา

กลุ่มคนที่เขาตกเป็นผู้เสียหายเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
บอกกับเรานะครับอย่างคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเขาสูญเงินไปสองล้านสอง
ตอนแรกเนี่ยลุ้นทองก็ได้นะก็มาร่วมลงทุนก่อนหนึ่งแสนบาท
ลงครั้งแรก สิบห้า ธันวาคมปี หกสี่ กับสหกรณ์ออมทรัพย์แบบลงทุนระยะเวลา สามสิบเก้า วัน
ผ่านไปไม่กี่วันก็คือสิบเจ็ดธันวาคมได้รับแจ้งว่าได้ทั้งปันผลสิบสองเปอร์เซ็นต์กับโบนัสอีกนะ
ให้โบนัสแสนละสามพันรวมแล้วได้มาหมื่นห้านี่นะฮะ
ลงไปแค่สองวันเองแสนบาทได้มาหมื่นห้า ก็รู้สึกโอ้โหมันเร็วจังกำไรดีด้วย
ลูกก็เลยมาร่วมลงทุนด้วยอีกทีนี้เป็นห้าแสนบาท
ก็ยังได้อีกเช่นกันยังได้นะครับก็พยายามเลยทีนี้หาเงินมาลงทุนนะ

วันต่อมาวันที่สี่ลงทุนอีกสี่แสนลงทุนเพิ่มไปเรื่อย
จนสุดท้ายเนี่ยรวมแล้วเนี่ยสองล้านสอง รวมแล้วได้ไอ้ส่วนที่ว่าเป็นปันผลกับโบนัสเนี่ย
รวมมาสามแสนห้าหมื่นบาท กระทั่งไปครบการลงทุนสามสิบเก้าวัน
ตามที่บอกว่าลงทุนระยะเวลาสามสิบเก้าวันเขาใส่ไปสองล้านสองอะ
ปรากฏว่าพอขอถอนคืนขอเงินคืนไม่ได้นะฮะ
ไอ้ที่ว่าลงไปลงไปแล้วระหว่างทางเนี่ยได้เป็นปันผลโบนัสมาเนี่ย
ได้มาสามแสนห้าหมื่น แต่ไอ้ทุนเขาสองล้านสองตอนครบสามสิบเก้าวัน ค่ะ
ขอแล้วมันไม่ได้ ขอคืนไม่ได้ก็เลยมาเอกใจว่า
เอ้าแล้วเงินที่เขาปันผลกำไรมาเนี่ย มันน้อยกว่าต้นทุนที่ใส่ไปตั้งเยอะ
ทีนี้จะทำยังไงทวงถามหลายรอบก็ไม่ได้
ผ่านมาหลายเดือนนะจนมามกราคมปีนี้ ที่ว่าทวงแล้วไม่ได้
ทีนี้หนักเลยคือติดต่อไม่ได้ด้วยสุดท้ายเลยต้องมาแจ้งความ
อันนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่เขาบอกกับเรานะครับว่า
ลักษณะที่เขาไปเข้าสหกรออมทรัพย์ไปลงทุนอะไรด้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้
นี่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะ
แล้วก็ดูว่ามีทรัพย์สินอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
ก็ต้องเอามายึดแล้วก็มาขายท่อตลาดแล้วก็กระจายคืนให้กับผู้เสียหาย